คุณผู้ชมครับมาดูพฤติกรรมของผู้ชายคนหนึ่ง
จะเข้าร้านสะดวกซื้อซึ่งจริงร้านสะดวกซื้อ

แล้วก็ให้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล
แต่ดูพฤติกรรมของลูกค้าคนนี้
ทำอะไรใส่พนักงานร้านสะดวกซื้อไปดูกัน
ไม่ใช่ก็ปอ

ก็คือเดินมาพนักงานก็กำลังจะวัดอุณหภูมิให้
แล้วก็ให้เจลล้างมือแต่ปรากฏว่าคนนี้อยู่ดูสิ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบเอ็ด เมษายน

ปั๊มน้ำมันปตทลำลูกกาคลองสี่ลาดสวาย
ก็เท่าที่เห็นในคลิปก็มีคนเอามาแชร์ในสังคมออนไลน์
ระบุว่าสงสารพนักงานเซเว่นสาขานี้
น้องแจ้งคนที่ไม่ใส่แมสว่าไม่ให้เข้า
ก็เลยถูกพ่นน้ำลายใส่แย่มากนะครับ
ตอนนี้พนักงานร้านสะดวกซื้อ
ได้ไปแจ้งความกับสพคูคศแล้วนะครับ
เพื่อให้เรียกตัวชายคนดังกล่าวเนี่ย
มาสอบสวนและพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหาต่อไป
ก็คือไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
และมาแสดงพฤติกรรมแบบนี้
คุณจะเสี่ยงโควิดอะไรหรือเปล่า
ก็ต้องนำตัวไปตรวจร่างกายอีกนะครับ